ดูกันต่อเรื่องของศึกสายเลือด

กรณีของคุณยายฉลวย
ซึ่งเป็นภรรยาเป็นเมียของตาซาเล้งคุณตาจรูนนั่นเองนะคะ

ระหว่างแม่กับลูก

แล้วหลายคนพอฟังข่าวนี้แล้วก็ส่งข้อความมาเยอะเลย
ว่าแบบอ้าวทำไมถึงไม่ดูแลแม่
ทำไมถึงมีการจะฮุบเอาเงินเยียวยาต่างไปใช้เอง
แล้วกลายเป็นเรื่องที่ขึ้นโรงพักกันแล้วคุณ
ใช่ค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ก็คือ
เรื่องของเงินที่ได้จากกระทรวงยุติธรรม
มอบให้คุณตาจรูนแต่ทีนี้พอคุณตาจรูนเสียชีวิตแล้ว
คุณยายซึ่งเป็นภรรยาของคุณตาจรูนคุณยายฉลวย
ก็ต้องดูแลไงแต่ว่าเจี๊ยบนางสาววนิดามณีพันธ์
ลูกสาวคนเล็กมีการนำไปใช้จ่ายส่วนตัวเกือบหมด
แล้วก็มีปัญหาทุกวันนี้เนี่ยนะคะเจี๊ยบกับแม่เนี่ยอยู่บ้านหลังนี้
คุณผู้ชมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นบ้านไม้น็อกดาวน์
ซื้อมาสามแสนแล้วเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
เห็นไหมคุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปสอบถามตลอดเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีขึ้นโรงพักไปแล้วรอบนึงนะ
คุณยายไปแจ้งความเอาไว้กรณีบัญชีธนาคารหายทองหาย
แจ้งเมื่อ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่เมื่อเช้าวานนี้ค่ะเอาอีกแล้ว
เพราะว่าอย่างในเพจของไทยรัฐทีวีเนี่ย
คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ตอนนี้เขาก็ปักหมุดไว้เป็นคลิปวิดีโอต้นเรื่องเลย
คือเป็นตอนที่คุณเตชะทัพทองเนี่ยกำลังโทรศัพท์ปลายสายเป็นคุณยาย
แล้วผู้สื่อข่าวเราก็ถ่ายเอาไว้ด้วยนะ
กลายเป็นว่าคุณยายบอกกับคุณเตชะ
บอกว่าตอนนี้เจี๊ยบมาทำร้ายแม่เพราะว่าเจี๊ยบต้องการเงินสองหมื่นบาท
แต่ตัวแม่ไม่ให้เพราะว่าจะต้องเก็บไว้จ่ายค่าแรงให้กับคนงานที่มาทำบ้าน
คุณเตชะรับทราบจากคุณยายฉลวยแบบนี้
คุณเตชะบอกโอ้โหเป็นห่วงคุณยายฉลวยมาก

รีบพุ่งไปหาคุณยายฉลวยที่บ้านเลย
คือคุณเตชะกำชับเลยนะเอางี้นะยาย
ยายไม่ต้องบอกใครนะเดี๋ยวบ่ายนี้ผมจะไปหาเลย
แล้วเดี๋ยวผมจะไปดูผมจะไปคุยเอง

แล้วคุณยายก็เล่าให้ฟังร้องไห้ด้วยนะ
บอกว่าพอแล้วไม่เอาแล้วเกิดมาไม่เคยเจอลูกในไส้ทำอะไรแบบนี้เลย
หลังจากนี้จะขออีกแล้วยายไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่กับลูกสาวเดี๋ยวมันจะตียายจะทำร้ายยายอีก
เดี๋ยวไปฟังหน่อยค่ะคุณยายเล่าให้ฟังนะคะ แม่จะให้ผมช่วยยังไงตอนนี้แม่คิดว่าแม่อยู่กับเจี๊ยบได้ไหมต่อไปนี้ คงจะอยู่ไม่ได้ลูกเพราะอย่างนี้จะอยู่ไม่ได้แน่นอน

จะจ่ายเขาอะตอนเนี้ยที่หนีมาเนี่ยสู้มันไม่ได้หรอกมันจะดึงนี่เลยเดี๋ยวไปทำ หนีมา แม่หนีมา แล้วเห็นบอกว่าล่าสุดนี่ขโมย
ไปดูบัญชีอ้าวใจว่าอ้าวไม่มีแล้ว
แล้วก็มีเขาก็บอกว่าต้องไปอายัดเงินก่อน
ก็เลยอายัดไว้แล้วไปทำใหม่ทำมาได้แล้วก็เลยไม่เก็บ

ตอนนั้นเราคิดไหมว่าใครเป็นคนเอาไปหมดบัญชีเนี่ย
เจี๊ยบเนี่ยมันอยู่มาตั้งนานมันอยู่มาสามใบ
คุณเตี้ยทำธนาคกศแม่แล้วหายไปใบหนึ่งอะ
แล้วเป็นไปได้ไงใบนั้นใบสำคัญมันไม่ให้มาตั้งนานแล้ว
แล้วแม่ได้ไปถามเจ้าตัวเขาไหม
มันไม่รับมันบอกไม่ได้ไปไม่ได้ไปมันจะไปไหนอะ
ทั้งแหวนทั้งสมุดน่ะอยู่ก็หายไปงั้นเนี่ย
พร้อมแล้วแม่พร้อมแล้ววันสุดท้ายของแม่ด้วย

แม่ไม่เอามันแล้วถ้าแม่อยู่กับมันนะแม่แย่
แม่ไม่เอามันแล้วลูกแต่ได้แม่ไม่เอามัน
ใครจะเลี้ยงมันก็เลี้ยงไปสำหรับวันนี้แม่ตัดขาดเลย
แต่เงินแสนน่ะขอแบ่งให้พี่ชายมันและแม่
ของสิ่งอะไรที่ซื้อบนบ้านแม่จะไม่ให้ออกจากบ้าน
ถ้ามันออกจากบ้านไปตำรวจจับเลยเพราะมันเป็นคนอย่างนี้ เนี่ยคุณผู้ชม วันก่อนเนี่ยนะคุณกิติศักดิ์เนี่ยนะไปถามคุณยายเหมือนกันแต่ คุณยายไม่ได้พูดแบบนี้เลย ครับอะฮะ
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเจี๊ยบอยู่ที่บ้านแล้วอยู่ข้างเลย

ถูกต้องคือปัดไมค์ผู้สื่อข่าวบอกว่าพอไม่ต้องสัมภาษณ์แล้ว
แม่เนี่ยแบบสติไม่ค่อยดีแล้วยายก็บอกอ๋อยายไม่เป็นไรแล้ว
ยายสุขดียายมีความสุขลูกเนี่ยตอนนี้
และคำที่เจี๊ยบพูดตอนนั้นว่าแม่สติไม่ดี
เป็นคำที่ทำให้เพจแหม่มโพดำเขาก็โมโหด้วย
บอกว่าเจี๊ยบเจี๊ยบเป็นลูกเจี๊ยบทำไมไปว่าแม่แบบนี้
นะครับและเพจแหม่มโพดำเขาบอกว่าเหมือนจะตัดญาติขาดมิตรเหมือนกัน
เขาบอกเขาจะไม่ช่วยเหลือเขาแบบเขาอยาก
เขาเป็นห่วงคุณยายฉลวยนะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับครอบครัวนี้แล้ว
ใช่ค่ะเนี่ยจังหวะตอนที่สัมภาษณ์จนสุดท้ายคือแบบ
ไม่เอาแล้วคือเจี๊ยบบอกไม่ให้สัมภาษณ์แล้วอย่างนี้เลย
แล้วก็ปัดไมค์ผู้สื่อข่าวเนี่ยนะคะ
แล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เมื่อวานนี้ค่ะ
พอคุณเตชะไปถึงไปคุยไปสอบถามกับคุณยายฉลวย
แล้วก็เลยพาคุณยายไปเลยไปที่สพบางไสลงบันทึกประจำวันนะคะ
แล้วก็มีพันธุ์ตำรวจเอกสง่าธีระสรัญญานนท์รองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาสอบปากคำคุณยายฉลวย
มีเจ้าหน้าที่สำนักงานนะจากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จังหวัดพระนครศรีอยุธยามาร่วมสังเกตการณ์ด้วย
ทีนี้ พันธุ์ตำรวจเอกสง่าเนี่ย ก็มีการประสาน
ประสานกับเจี๊ยบบอกว่าให้มาที่สพบางไซหน่อย
มาพูดคุยหน่อยมาตกลงกันหน่อยว่าจะเอายังไงดีกับเรื่องของแม่

พอเจี๊ยบเข้ามาถึงนะคุณผู้ชมเนี่ยตอนที่มานะทีมข่าวก็รอ
พอเข้าไปถึงในห้องร้อยเวรแม่ก็นั่งอยู่
พี่ไก่พี่ชายคนโตก็นั่งอยู่นะ
ไม่ได้พูดไม่ได้ทักทายไม่แม้กระทั่งยกมือไหว้อะค่ะ
ก็ชี้แจงเรื่องในส่วนของฝั่งตัวเองให้ตำรวจฟัง
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยบรรยากาศช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าถ้าหนูทำร้ายร่างกายจริงรบกวนพาแม่ไปตรวจที่โรงพยาบาล
ก็จะถามเลยว่าแม่จะอยู่กับใครถ้าถ้าอยู่กับพี่ชายก็ให้ไปอยู่เจี๊ยบจะได้ไปอยู่ของเจี๊ยบคนเดียวไม่ได้ว่า
อกตันอยู่นะคะถ้าเจี๊ยบไม่ดีจริง

อย่าตัดญาติขาดมิตรกันเลยเพราะว่าเป็นแม่เป็นลูก
ส่วนผู้ชายข้างคุณยายฉลวยก็เป็นพี่ชายนะ

แต่เอาจริงตอนนี้คุณยายฉลวยเองเขาก็ไม่ไหวแล้วไง
อย่างเราอ่านข่าวครอบครัวนี้เอง
เราก็รู้สึกว่าดูหดหูใจยังไงไม่รู้คุณผู้ชม
ซึ่งตอนที่คุยกันตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะ
สรุปกันไม่ลงตัวนะคะมีปากเสียงกัน
ดังนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเอางี้ละกัน
ให้ทั้งหมดมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่ง
เย็นกันทุกฝ่ายเพราะว่าตอนอยู่บนโรงพักนะ

ถูกต้องทนไม่ไหวเหมือนกันกับลูกสาวนะฮะ
ค่ะเขาก็เลยให้มาคุยกันอีกห้องนึง
เสร็จแล้วก็บอกว่าสื่ออย่าเพิ่งเข้ามานะ

เจี๊ยบบอกว่าเดี๋ยวเจี๊ยบจะออกจากบ้านแม่
ไปอยู่บ้านป้าบ้านป้าเนี่ยจริงอยู่ไม่ไกลจากบ้านแม่หรอกค่ะ
แต่เจี๊ยบก็บอกว่าจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกันอีก
พอบอกแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะแม่ก็บอกด้วย
คุณตาจรูนจนเสียชีวิตได้มาจากนายจอร์ดแปดหมื่นบาท
รวมถึงเงินเยียวยาจากกระทรวงยุติธรรมที่ตอนนี้
ประมาณสักหนึ่งแสนบาทเนี่ยคุณยายบอกว่ายายไม่เอาละ
ยายยกให้เจี๊ยบไปหมดเลยเอาไปให้หมดเลยแต่

คือทางเพจแหม่มโพดำเขาก็มีการระดมทุนบริจาคกันนะเนาะ
จนมีเงินบริจาคจากประชาชน

ยอด๑ล้านสองแสนกว่าบาท
แล้วก็มีการนำไปสร้างบ้าน
บ้านน็อกดาวน์บ้านทรงไทยประมาณ สามแสนกับสี่แสนบาทแล้วนะครับ
ก็ยังคงเหลืออยู่ประมาณหกแสนกว่าบาท
คุณยายบอกขอขอเป็นของฉันเถอะ
แต่บัญชีที่มีเงินบริจาคมา

กับชื่อของนายเตชะที่ต้องเบิกร่วมกันถูกต้องไหม
ใช่เพราะว่านายเตชะมาคอยดูแลเรื่องของเงิน
เพราะถ้าเกิดเป็นชื่อยายคนเดียวเนี่ยยายก็กลัวไงว่าลูกจะมาข่มขู่
จะมาบังคับให้เซ็นชื่อเบิกเงินไปซะหมด

ตอนนี้ยังมีอีกค่ะเป็นคดีก็คือเรื่องของทอง
เรื่องของสมุดบัญชีที่ยายเคยบอกก่อนหน้านี้ว่า
ทรัพย์สินที่เจี๊ยบขโมยไป
เรื่องนี้ยายบอกว่าให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
เพราะจำได้เลยรอบที่แล้วตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราไปถึงที่บ้าน
เจี๊ยบบอกว่าสร้อยคอทองของแม่เนี่ยเจี๊ยบคืนไปหมดแล้ว
แต่ไม่ต้องถามไม่ต้องเอามาให้ดูนะมันเป็นสิทธิ์ของเจี๊ยบ

ใช่ค่ะหลังจากที่เสร็จจากที่สพแล้ว
คุณผู้ชมก็กลับมาที่บ้านเป็นจังหวะนี้แหละ
ขนข้าวของมาเอาเสื้อผ้าเก้าอี้พัดลม
โต๊ะที่นอนต้นไม้แล้วก็รูปของพ่อไป
ทีนี้คุณยายบอกว่ารู้สึกสบายใจกับข้อตกลง
ยายก็พูดยายก็กล้ำกลืนฝืนทนนะนะ
ว่าเลี้ยงลูกมาคิดว่าจะเชื่อฟัง
แต่ลูกกลับเห็นคนอื่นที่ไม่ได้เลี้ยงดูมาดีกว่าแบบนี้ก็ปล่อยไป
แต่ถ้าวันข้างหน้าลูกจะกลับมาด้วยมาอยู่ด้วยกันเนี่ย
พร้อมให้อภัยแต่ลูกต้องเปลี่ยนนิสัยต้องไม่เป็นแบบนี้

ฉันทำไว้ให้ลูกให้เด็กคนเมื่อกี้นี้
ลูกชายเขาก็อยู่ลบบุรีไปมาพี่ชายมาพักได้นี่เป็นหลานนี่เห็นไหม
แล้วมันทำแบบนี้มันไม่อายใครที่หน้าเหรอศึกสายเลือดมีที่ไหน

ทำไมไม่ให้กิน คือของของแม่ก็ไปหากินเอาเองไม่

เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วหรือยัง

เจี๊ยบกลับมาที่บ้านแม่อีกจะถูกดำเนินคดีนะ
อันนี้เป็นข้อตกลงที่บันทึกเอาไว้เลย